รายเดอร์เวลาส่งอาหารมาถึงหน้าหมู่บ้านใช่ไหม

บ้านนี้ใช่มันปั้งชนไม้กั้น
ชนอะไรอะ

อย่างที่บอกคือก้มดูมือถือใช่ไหมนะ

แล้วก็ถอยถอยออกมาสักพัก

เพราะว่าอายุท่านเจ็ดสิบสองแล้วครับ

เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองบ่ายโมงสี่สิบนาที
เป็นหมู่บ้านในตะบนบางครูรัฐ

ขับเข้ามานะจะส่งอาหารในหมู่บ้าน

แต่ลุงบรรทมแกก็บอกนะว่าอยากให้รายเดอร์
คนนั้นกลับมารับผิดชอบด้วย
คือความเสียหายมันไม่เยอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
มันคุยกันได้ อุตส่าห์โบกให้จอดแล้วไม่จอดไงไปต่อเลย ครับ
หวังว่าต้นสังกัดเนี่ยจะมีการตักเตือน

ดีกว่าไปโดนแจ้งความแล้วตำรวจมาจับเอาครับ
ยังไงก็ตามนะครับอย่างที่เบิร์ตพูดทุกทีนะฮะ

และที่สำคัญเย็นให้พอรอให้ได้
ผมรู้แหละงานท่านรีบนะครับ
แต่รีบแล้วเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นมันจะไม่คุ้ม